ถ้าเกิดว่าพูดถึงความไม่สงบที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนใต้
ภาพจำของคนหรือว่าสิ่งที่เป็นสัญลักษณ
หรือว่าคนนึกถึงนั่นก็คือความรุนแรงที่เกิดขึ้น

นี่บางคนเนี่ยมีการร้องเพลงเปลี่ยนเนื้อเพลงใหม่เลยนะ
โอโอปักใต้บ้านเรามีน้ำภูเขาและระเบิดรถไฟ

แต่ว่าหลังจากนี้สิ่งเหล่านี้คุณผู้ชมลบไปจากสมองเลยนะคะ
เพราะว่าล่าสุดค่ะที่สงขลาเขามีการจัดนิทัศกาล
แล้วก็ประกวดภาพถ่ายเล่าเรื่องดีที่ชายแดนใต้นะคะ
แล้วก็มีผู้ได้รับรางวัลจากกิจกรรมนี้ด้วยค่ะ
นายสาธิตธรรมประดิษฐ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะ
ก็ได้มีการเดินชมนิทัศกาลแล้วก็การประกวดภาพถ่าย

เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ภาพถ่ายที่สะท้อนเรื่องราวดี
ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ค่ะ
เพื่อที่ต้องการให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดี
ทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับจังหวัดชายแดนใต้
ถ่ายทอดเรื่องราวดีผ่านภาพถ่าย
แพร่ให้กับประชาชนสาธารณชนได้รับรู้
ตามโครงการประชาสัมพันธ์สร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนใต้
กิจกรรมดีแบบนี้นะคะก็จะถูกจัดขึ้นตั้งแต่วันที่เก้าก็คือเมื่อวานนี้
จนถึงวันที่ สิบสาม กันยายนปี สองพันห้า
โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้เป็นการ
มอบรางวัลให้กับผู้ชนะในการประกวดภาพถ่ายด้วย
รางวัลที่หนึ่งน่าสนใจมากแล้วก็น่าชื่นชมมากด้วย
นั่นก็คือได้แก่นายสันติเศษศิลป์
ได้รับเงินรางวัลจำนวน สามหมื่น บาทพร้อมกับโลกเกียรติยศ
ภาพถ่ายของเขาเขาตั้งชื่อว่ามิตรบวกภาพ
หรือว่าแสลงมาจากมิตรภาพนั่นเองนะคะ
เป็นภาพถ่ายที่ถ่ายที่วัดคูเต่าอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ภาพนี้สื่ออะไรก็สื่อถึงความสัมพันธ์ที่งดงาม
ระหว่างพระพิสุสงฆ์กับชายมุสลิมซึ่งเป็นเพื่อนกัน
ภาพนี้เลยค่ะคุณผู้ชมเป็นเพื่อนกันแล้วก็มักจะไปมาหาสู่กันเสมอ
จนเป็นภาพคุ้นชินของคนในชุมชน
เดี๋ยวไปฟังเสียงเจ้าของรางวัลที่ได้รับรางวัลชนะเลิศกันค่ะ
แรงบันดาลใจในการถ่ายภาพนะครับ คือเรื่องดีๆของจังหวัดชายแดนใต้นะครับ
มีเยอะแยะมากมาย อย่างในจังหวัดสงขลาบ้านเรานะครับ
ใกล้ๆนิดเดียวตลาดนัดภูเต่าครับ
เราก็ไป มีตลาดนัดชุมชนที่เป็น ตลาดของมุสลิม
แต่ว่าตลาดอยู่อยู่ใน วัด
จะทำให้การ ประหยัดการสื่อสารของสองศาสนาการ อยู่ด้วยกัน
มันทำให้ เรื่องเล่าดีๆเรื่องดีๆของจังหวัดมันมันเห็นได้ง่าย
อย่างภาพเนี่ยในภาพที่ผมถ่ายเนี่ย
พระกับบังที่เป็นมุสลิมก็จะเป็นเพื่อนกัน
กันประจำในวันที่มีตลาดนัดนะครับ
ก็ทำอยู่อย่างนี้ตลอดจนตั้งแต่อายุ
ก็เริ่มกันเป็นเด็กขึ้นมาแล้วก็ จนโตปัจจุบันนี้
เป็นภาพเล่าเรื่องราวดีจากจังหวัดชายแดนใต้
อันนี้เมื่อสักครู่เป็นรางวัลที่หนึ่งที่ชนะเลิศ
ส่วนรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งก็คือนายพารีแมเลาะ
ได้รับเงินสดรางวัล สองหมื่น บาท แล้วก็พร้อมโลกเกียรติยศค่ะ
ชื่อภาพของเขาเขาตั้งชื่อว่าวิถีธรรม
สถานที่ถ่ายนั่นก็คือบ้านภูเขาทองอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาส
ส่วนรองชนะเลิศอันดับที่สองนั่นก็คืออันดับที่สามเนี่ยนะคะ
ก็คือนายรุสลีแยนาได้รับรางวัลเงินสด หนึ่งหมื่น บาทพร้อมกับโลกเกียรติยศ
ชื่อภาพของเขาก็คือพลังศรัทธาเจ้าแม่ลิ้มก่อเหนียว
สถานที่ถ่ายภาพก็บริเวณหน้าสารเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวจังหวัดปัตตานีนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมด้วยนะคะว่านิทรรศการและการประกวดภาพถ่ายครั้งนี้
มีประชาชนสนใจเข้าร่วมจำนวนมากคุณพีรวัตรคุณอริยาสนใจไปไหมคะ?

เดี๋ยวถามผลงานการถ่ายของผมจากคุณอริยาได้

แบบนั้นต้องการจะถ่ายทอดแบบเป็นนามธรรม